คุณผู้ชมคะเป็นระยะเวลาเกือบสองสัปดาห์แล้วนะคะ
เนื่องจากว่าทั้งคู่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
พร้อมกับแคปชั่นขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้พวกเขาทั้งคู่
ตอนนี้อยู่ด้วยกันที่โรงพยาบาลได้รับการรักษากินยากันอยู่
ไม่มีไข้แล้วนะคะแต่ก็ยังคงดูอาการไปเรื่อย
และอยากขอความร่วมมือให้ทุกคนเก็บตัวอยู่ที่บ้าน
ไม่ออกไปในที่ที่คนเยอะเพราะตอนนี้ทีมแพทย์และพยาบาลกำลังทำงานอย่างหนักนะคะ
นักแสดงสาวแพรวานิชาพัฒน์ค่ะที่เข้ารักษาตัวโรงพยาบาลเป็นวันที่สาม
ก็ได้โพสต์คลิปอัปเดตอาการของตัวเองพร้อมกับบอกว่าตอนนี้กำลังใจดี
แต่เรื่องที่สำคัญเลยก็คือว่าไม่อยากให้โทษโรงพยาบาลที่ปล่อยตัวเธอกลับบ้านตั้งแต่วันที่มาตรวจ
รวมถึงขอโทษร้านค้าต่างที่เธอเอ่ยชื่อถึงในช่วงวันที่ก่อนมีอาการค่ะ

ไม่อยากให้ไปว่าทางโรงพยาบาลหรือคุณหมอเลย
เขาคือคนที่กำลังทำงานเพื่อพวกเรา

พี่แกไม่ได้แสดงอาการอะไรแบบเยอะขนาดนั้น
เรื่องสุขภาพนะคะ วันนี้ยังกำลังใจดีอยู่ค่ะ
ยังโอเคอยู่ยังสดใสสู้โควิดได้อยู่ค่ะ
เห็นน้องยิ้มแล้วก็สบายใจเนาะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
สั่งซื้อแอลกอฮอลจากทางเฟซบุ๊กแต่กลับพบว่ามันเป็นของปลอม
คือลองดมดูแล้วเนี่ยเป็นกลิ่นเดียวกับน้ำยาเช็ดกระจกค่ะ
เทียบกันให้ดูกับของจริงตามภาพเลยนะคะ
ซึ่งของปลอมเนี่ยพอเขย่าแล้วจะเกิดฟองคงตัวนาน
ซึ่งขอฝากเตือนทุกคนให้ระวังเรื่องนี้กันด้วย
เพราะล่าสุดคนขายหายตัวไปแล้วค่ะ
คือจริงเขาบอกว่าอาจารย์เจษฎาเขาบอกไว้ว่า
วิธีการทดสอบแอลกอฮอลเนี่ยเขาบอกว่าให้วัดที่จุดเดือด

วัดที่จุดเดือดที่เจ็ดสิบแปดองศา
หรือใช้วิธีการดมแบบคุณนาวินต้าก็ได้แต่
ดมเนี่ยดมในปริมาณที่มากเกินไปอาจจะเป็นพิษต่อร่างกายได้
แต่ว่าที่สำคัญอย่ามาหลอกกันเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม